ท่านผู้ชมครับน้องเอิญหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปีที่สุราชธานีที่น้องส่งข้อความบอกทางบ้าน
เอาไว้ว่าเครียดเหลือเกินเรื่องโอนเงินผิดบัญชี
พันบาทได้แล้วโอนไปให้กับพวกที่เปิดบัญชีเพื่อหลอกลวงเรื่องของพนันออนไลน์อะ สุดท้ายน้องเนี่ยหายไปคาดว่าจะกระโดดสะพานลงไปนะครับสะพานศรีสุราษฎร์ข้างล่างเนี่ยแม่น้ำตาปี หากันอยู่สองวันนะฮะ ล่าสุด ค่ะ
ตามหากันอยู่สองวันนะครับ
น้องเอิญวัยยี่สิบเอ็ดปีนางสาวธิดาพรแซ่อึ้งนะครับ
ก็มีชาวประมงนั่งเรือพาไปฮะแล่นไปตามแม่น้ำตาปีเนี่ย

เขาแจ้งก่อนว่าเขาเจอศพแล้วล่ะนะ

กลัวว่าร่างของน้องเนี่ยจะไหลออกไปตามแม่น้ำลงทะเลไปอีกนะครับ
ก็เอาเรือเนี่ยกั้นเอาไว้แล้วก็เนี่ยฮะ

น้องเอิญกระโดดลงจากสะพานศรีสุราช
ที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองเมื่อช่วงตีหนึ่งคืนวันที่สามสิบสิงหาคม
หากันอยู่ไม่เจอนะครับจนเจอเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนญาติที่อยู่ที่ฝั่งเนี่ย เขาก็ดูทางไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะ
คือตอนนั้นน้องเอิญเนี่ย ตอนที่เจอก็สภาพนอนหงายอยู่บนผิวน้ำนะฮะ
ญาติญาติที่อยู่ที่ฝั่งก็ร้องไห้กันออกมานะครับ
รอจนเรือเนี่ยนำร่างของน้องกลับมาขึ้นฝั่ง
นำร่างของน้องมาขึ้นฝั่งที่ใต้สะพานศรีสุราช
คุณพ่อคุณแม่เห็นศพลูกสาวก็แน่นอนแล้วครับ
ร้องไห้เสียใจทำใจไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็นำไปชนะสูตรพลิกศพตามขั้นตอนก่อนนะครับ
ก่อนจะมอบให้กับญาติเนี่ยรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อ
พี่สาวของน้องเอิญนะชื่อแอมนะครับก็โพสต์ภาพนะฮะ
เป็นการแสดงความไว้อาลัยให้กับน้องสาวบนเฟซบุ๊คส่วนตัว
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาญาติได้รับศพน้องเอิญมาแล้วนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านใหม่พัฒนาตำบลวัดประดู่
อำเภอเมืองสุราชธานี แม่บอกว่าเสียใจมาก
คุณแม่นี่ฮะ ได้แต่นั่งมองโรงศพของลูกสาว
พี่สาวอีกคนนึงชื่อโอนะพี่โอเนี่ยบอกว่าเป็นพี่สาวคนโตนะฮะ
พี่โอเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ญาติญาติเนี่ยไปรออยู่ใต้สะพานทั้งคืน
รอว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเจอร่างน้องเอิญไหมหรือจะมีชาวบ้านเจอไหม
ก็ภาวนาให้เจอไวสุดท้ายก็เจอเมื่อเช้า
แล้วก็บอกว่าช่วงที่ไปเก็บของให้กับน้องที่ห้องเช่าเนี่ย
มีเพื่อนข้างห้องบอกบอกว่าก่อนที่เอิญจะขี่จักรยานยนต์ออกไปเนี่ย
ไปกระโดดสะพานเนี่ยได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ในห้องอย่างหนักเลยนะฮะ
คงจะเครียดอะไรสักอย่างซึ่งพี่สาวบอกว่าน้องเนี่ย
ส่งข้อความมาบอกบอกว่าเครียดมากโอนเงินผิดบัญชี
โอนห้าพันบาทไปให้กับบัญชีบัญชีหนึ่ง
ซึ่งไปตรวจสอบแล้วว่าเป็นบัญชีผิดกฎหมายของพวกที่ทำพนันออนไลน์
เมื่อคืนนี้พี่สาวคนที่สองชื่อแอมบอกว่าหลับไปแป๊บนึง
ยืนมองแล้วก็ไม่พูดไม่จาอะไรก่อนที่จะเดินจากไป
แล้วพี่แอมก็สะดุ้งตื่นขึ้น จนช่วงสักหกโมงเช้าวันนี้
มีชาวบ้านเนี่ยที่เป็นชาวประมงเนี่ยฮะเขาออกเรือไปเนี่ย
เขาแจ้งเข้ามาเขาบอกว่าเจอศพของหญิงสาวที่คาดว่าจะเป็นน้องเอิญ
พี่แอม เขาก็นอนคอยน้องเขาตรงนั้นแล้วเขาก็เผลอหลับไปแล้ว
เห็นเขาเล่าให้ฟังว่า น้องคนตายน้องเอิญเขาก็มายืนอยู่
มายืนเฉยไม่ได้พูดอะไรกับเขาแล้วเขาก็ไม่ทันได้พูดอะไรกับน้อง

สภาพจิตใจก็ย่ำแย่ทั้งคู่นะลูกมาตายขอนพ่อแม่นะ
ขนาดเป็นพี่ยังทำใจไม่ค่อยได้เลย
ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาคิดให้ได้มากกว่านี้มีอะไรก็โทรหาพี่สักหน่อย

ตอนที่เข้าไปเก็บของเขาที่บ้าน เพื่อนข้างห้องเขาบอกว่า
คืนก่อนที่น้องเขาจะกระโดดตอนทุ่มกว่าเขากลับมาจากทำงาน
เขาได้ยินเสียงน้องนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง
จังหวะนั้นเขาน่าจะโทรหาพี่นะถ้าเขาเครียดเขาทุกข์เขาน่าจะคุยกับพี่บ้าง
เพราะถึงยังไงถึงพี่จะดุจะด่าแต่พี่ก็ต้องช่วยเขาทุกอย่างอยู่แล้ว